ครับไปโควิดสิบเก้ากันต่อกันแล้วกัน
นี่ก็หนาวเหมือนกันค่ะ ดูตัวเลขกันหน่อยนะครับ
วันนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
วันนี้มาแบบหนาวนะคะ เพราะว่าคุณหมอทวีสินไปอยู่นู่น
พัฒน์อุบลรัชธานีนะครับเป็นโรงพยาบาลสนามนะครับ วันนี้มี
ผู้ป่วยใหม่ทั้งหมด สองร้อยแปดสิบเจ็ด คนนะครับของไทย
ซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยเข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาล

มาจากการตรวจเชิงรุกหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับซึ่งมาจากสมุทรสาครทั้งหมด
มีคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศเก้าคนนะครับอยู่ในสถานที่กักตัวของรัฐอยู่แล้วนะครับ
ผู้ป่วยสะสมของไทยนะครับจากการระบาดตั้งแต่รอบแรกปีที่แล้วถึงปีนี้นะครับ
รายตัวเลขผู้เสียชีวิตยังอยู่ที่หกสิบเจ็ดนะครับ
จังหวัดที่ยังมีตัวเลขผู้ป่วยสองหลักในการระบาดรอบสองในช่วงเวลานี้นะครับ
สมุทรสาครนะฮะตอนนี้ห้าสิบเอ็ด และกรุงเทพสามสิบเอ็ดคนนะครับนี่ตัวเลขวันนี้ครับ
รอบนี้แค่เดือนเดียวก็พุ่งเข้าไปหลายพันแล้วถูกไหมคะ ครับ
มาจากไหนก็มาจากท่องเที่ยวชาวจีน เป็นผู้หญิงนะคะ ครับ
เราก็เลยเจอผู้ติดเชื้อรายแรกของประเทศนะคะ
จากการเปิดเผยของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
เป็นนักท่องเที่ยวหญิงชาวจีนวัยหกสิบเอ็ดปีมาจากเมืองอูฮั่น
มากันเป็นกรุ๊ปทัวร์พร้อมกับเพื่อนและญาตินะคะ
นี่คือรายแรกที่ตรวจพบนอกประเทศจีนด้วย
หญิงชาวจีนรายนี้เดินทางจากเมืองอูฮั่น
ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิประเทศไทย แปด มกราคม หกสาม
ปรากฏว่ามีไข้สูงมีอาการทางระบบทางเดินหายใจด้วย
ต้องแยกตัวออกมาที่สถาบันบำราชนราดูนนะคะผลตรวจสิบหกขออภัย
ผลตรวจ สิบสอง มกราคม พบว่าติดโควิด สิบเก้า นะคะ
ซึ่งก็เป็นการติดเชื้อจากต่างประเทศ
แต่สุดท้ายผู้หญิงคนนี้เนี่ยได้รับการรักษาจนหายดี

ภายในเดือนเดียวกันก็คือเดือนมกราคมนั่นแหละ

ส่วนคนไทยรายแรกที่เป็นโควิด สิบเก้า ในประเทศนะคะ
เราเจอ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้า
เป็นชายไทยอายุห้าสิบปีอาชีพขับแท็กซี่
มีประวัติรับผู้โดยสารจากเมืองอูฮันที่มีอาการป่วย
ซึ่งได้รับรักษาจนหายไปแล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะคะ
นับนิ้วดูครบหนึ่งปีแล้วนะที่เราอยู่กับโควิดสิบเก้าอะ

แต่ว่าช่วงนั้นช่วงแรกเนี่ยมันมาจากเรื่องของทางอูฮันที่จีน
ใช่ค่ะเป็นจุดต้นต่อการแพร่ระบาดของไวรัส
แต่ว่าเราไประบาดรอบแรกแล้วหนักสุดที่เป็นกลุ่มก้อนเนี่ย

นามมวยก่อนแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มลุกลามไปที่สถานที่ท่องเที่ยว

แต่ก็ดูแล้วเราก็เข้ามาจากต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ก็มีการกักตัว

แต่ว่าตอนนี้มันเป็นการกลุ่มก้อนจากข้างใน

ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ย
คอรมอลมีมติเห็นชอบเกี่ยวกับการเยียวยานะฮะ
มาตรการเยียวยาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ถ้าถามว่าเป็นมาตรการก็สำหรับมาตรการการระบาดในรอบสองครั้งนี้นี่แหละนะครับ
แล้วก็สืบเนื่องมาจากการเยียวยาที่เคยมีมาแล้วครั้งแรก

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานมตรีนะครับวันนี้เป็นประธานการประชุมครมนะฮะ
คุณอนุทินชาญวีรกูลก็พ้นจากช่วงการกักตัวแล้ว

ที่ประชุมนะครับเห็นชอบให้เยียวยาประชาชนด้วยการลดค่าไฟสองเดือนนะฮะ
ท่านผู้ชมครับนี่คุณอนุทินมาประชุมนะฮะ
ค่าไฟสองเดือนเนี่ยคือเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมนะฮะสองเดือนนี้นะครับ
สำหรับนะฮะบ้านทั่วไปที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วย
ให้ใช้ไฟฟรีเก้าสิบหน่วย
หากเกินหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยต่อเดือนให้ส่วนลดตามเงื่อนไข
ส่วนกิจการขนาดเล็กนะครับ
ให้ใช้ไฟฟรีห้าสิบหน่วยแรกนะฮะ
ไม่รวมส่วนราชการกับรัฐวิสาหกิจนะครับ
อันนี้เรื่องของค่าไฟนะฮะ
ส่วนค่าน้ำปลาปลาดูค่าค่าไฟก่อน
อันนี้เป็น ส่วนค่าน้ำปลาปลานะครับ
เปอร์เซ็นต์เนี่ยเฉพาะบ้านที่อยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็กนะครับ
ไม่รวมส่วนราชการกับรัฐวิสาหกิจนะครับ
ตามใบแจ้งหนี้ตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงมีนาคมนะฮะ
มีการลดค่าอินเทอร์เน็ตนะเพิ่มความเร็วแล้วก็แรงของเน็ตนะฮะเป็นเน็ตบ้าน
อันนี้ค่าไฟนะฮะค่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยเพิ่มความเร็วกับแรงให้นะฮะของเน็ตบ้านแล้วก็มือถือนะครับ
ลดค่าใช้จ่ายผู้ใช้บริการเพื่อสนับสนุนการ work from home นะครับ
แล้วก็การโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะฟรีด้วยนะฮะ
ไม่คิดดาต้าเป็นเวลาสามเดือนนะครับ
การลงทะเบียนมาตรการคนละครึ่งจะมีรอบเก็บตกอีกหนึ่งล้านสิทธิ์นะฮะ
ก็คนละสามพันห้าร้อยบาทตามโครงการนั่นแหละนะครับ ใช่ค่ะ
ปลายเดือนมกราคมนี้นะฮะเดี๋ยวรอฟังนะครับว่าจะให้ลงทะเบียนวันไหนนะครับ
แล้วก็อยู่ระหว่างการอนุมัติเงิน สามพันห้าร้อย บาทให้กับแรงงานนอกระบบอาชีพอิสระและเกษตรกร
เป็นเวลาสองเดือนนะ ท่านที่เดือดร้อนนะครับจากโควิดสิบเก้า
เป็นแรงงานนอกระบบอาชีพอิสระเกษตรกรเดี๋ยวจะมีเงินเยียวยาช่วยเหลือเดือนละ สามพันห้าร้อย บาทสองเดือนนะฮะ
รอการอนุมัติอยู่นะครับเดี๋ยวฟังเสียงพลเอกประยุทธ์นะฮะ
การคนละครึ่งนะครับซึ่งก็จากการติดตามประเมินผลในการใช้จ่าย
นะก็ยังยังเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือประชาชน และทำให้เศรษฐกิจมันเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะครับ
ก็จะให้มีการเปิดลงทะเบียนใหม่ประมาณอีกประมาณหนึ่งล้านสิทธิ์ประมาณปลายเดือนมกราคมนี้นะครับ
ในเรื่องอื่นนั้นผมมีนโยบายให้เยียวยารายได้กับผู้ได้รับผลกระทบทุกกลุ่ม
อย่างครอบคลุมดังเช่นที่ผ่านมานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นแรงงานนอกระบบอาชีพอิสระเกษตรกร
ในเบื้องต้นได้ให้ไปพินาวงเงินที่เหมาะสมอยู่ที่ประมาณ
บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลาสองเดือนนะครับ
มาตรการต่างเนี่ยท่านเข้าไปที่เพจไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้นะครับ

ยังได้มีมติในการปรับปรุงเงื่อนไขโครงการเราเที่ยวด้วยกันด้วยนะครับ
หลายท่านเนี่ยลงทะเบียนเอาไว้ลงโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
แล้วก็เป็นห่วงว่าโอ้โหก็มันไปเที่ยวไม่ได้อะ

ตกลงทางคอรมอนะครับจะให้ผู้ใช้สิทธิ์โครงการสามารถเลื่อนการจองที่พัก
เลื่อนออกไปได้จนถึงเมษายนหกสี่โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
และให้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพิจารณาขยายระยะเวลาของโครงการที่เหมาะสม
หรือปรับปรุงโครงการให้มีความรัดกลุ่มด้วยนะครับ

ซึ่งก็อาจจะตั้งเป้ามองเป้าไว้ตรงนั้นว่า
ถ้าเราสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าในรอบนี้ได้เนี่ย

จะได้มีมาตรการทันทีสำหรับการเที่ยวในช่วงเวลานั้น